มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เป็นโครงการที่จัดทำขึ้นมาเพื่อเพื่อนมนุษย์ตัวน้อยนะฮะ

มีความเชื่อว่าการปล่อยเต่าหรือปล่อยตะภาพ

ซึ่งบางท่านก็ปล่อยเต่าแบบผิดมาตลอด

ปล่อยเต่าไปลงแม่น้ำเป็นการผิดอย่างมาก
คุณ แน่ใจเหรอว่าคุณทำบุญหรือทำบาป ครับ

อยากรู้ไหมครับว่าวิธีปล่อยเต่าแล้วก็ปล่อยตะภาพที่ถูกต้องเนี่ยเขาทำกันยังไง

กับโครงการคืนชีวิตเต่าและตะภาพสู่ธรรมชาติ โดยชมรมรักเต่า
เรานะครับ นิยมทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาหรือปล่อยเต่า
ใครที่คิดว่าการปล่อยเต่าแล้วได้บุญ คงต้องเปลี่ยนความคิดกันใหม่แล้วนะครับ
บางครั้งการปล่อยเต่าที่เคยเชื่อกันว่า ปล่อยเต่าแล้วอายุจะยืน กลับกลายเป็นบาปครับ
เพราะหลายๆ ครั้งเต่าและตะพาบเหล่านั้นถูกปล่อยในสถานที่ที่ไม่เหมาะไม่ควร
กลับกลายเป็นว่าเขาไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้
โครงการคืนชีวิตเต่าและตะภาพน้ำสู่ธรรมชาติจึงเกิดขึ้นครับ
สงสาร สงสารอยากช่วยมัน
คนบางทีก็เอามาปล่อยปล่อยไว้แล้วก็ไม่ได้ดูแล

มันเป็นการช่วยเหลือสัตว์ที่คนอยากเลี้ยงก็เลี้ยงอะ
พอไม่เลี้ยงก็เอามาปล่อยแบบแบบไม่ใส่ใจอย่างนี้ค่ะ
และเป้าหมายสำคัญอย่างหนึ่งของโครงการนี้
คือการช่วยชีวิตเต่าและตะภาพน้ำที่บาดเจ็บ
จากการอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำ ที่ไม่ใช่ธรรมชาติของพวกเขาครับ
และมุ่งที่จะรณรงค์ไม่ให้มีการปล่อยเต่าและตะภาพ
ในวัดที่ไม่ได้มีระบบนิเวศเหมาะสมกับการเลี้ยงเต่าและตะภาพครับ
วัดมันยังไม่ใช่สถานที่สำหรับการเลี้ยงสัตว์
เราเปลี่ยนความเชื่อตรงนี้เนี่ยจะลดปัญหาชีวิตของเขาที่ ถูกเลี้ยงอย่างที่ที่ไม่เหมาะสม
อย่างเงี้ยฮะ ขั้นตอนนะคะก็เริ่มต้นจากมีการที่มีประชาชนทั่วไป
ไปพบเจอเต่าในสถานที่ต่างๆ ที่อาจจะมีการแออัดเกินไป

ทางชมรมเนี่ยก็จะประสานมาที่ศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำคณะสัตวแพทย์จุฬานะคะ
เพื่อที่จะเข้าไปทำการให้การรักษาแล้วก็ตรวจสุขภาพ
โครงการนี้ยังต้องอาศัยอาสาสมัครและผู้สนับสนุนอีกมากครับ
หากใครที่มีความสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่
สื่อกลางความช่วยเหลือชมรมรักเต่า และขอย้ำกันอีกทีนะครับ
สำหรับผู้ที่มีโอกาสช่วยเหลือเต่าด้วยตัวเอง
ควรสังเกตแหล่งธรรมชาติที่เหมาะสมกับเขาดังต่อไปนี้นะครับ
ควรเป็นแหล่งที่ชาวบ้านไม่สามารถจับเขากลับมาได้
มีแหล่งน้ำสะอาดเหมาะกับการอยู่อาศัยของเต่า
เป็นที่ที่มีทางลาดขึ้นจากน้ำเพื่อให้เขาขึ้นมาบนบกเพื่อรับแสงแดดได้บ้าง
มีพืชใบเขียวให้เต่ากินเป็นอาหารตามธรรมชาติครับ
วันนี้เท่าที่พี่ได้ช่วยเหลือเต่ากับเพื่อนจิตอาสาหลายคนนะคะ
มันมีทั้งเต่าที่กระดองแบบผิดรูป

ถ้าเลี้ยงไม่ได้รักที่จะเลี้ยงยาวๆเนี่ยให้คิดดีๆก่อน

อย่างน้อยเนี่ยต้องรู้ก่อนว่าเต่าที่เราจะนำมาปล่อยเนี่ยเป็น

ที่ที่เราจะไปปล่อยเนี่ยมันเหมาะกับเขาหรือเปล่า

เขาอาจจะไม่สบายตัวไม่ใช่ถิ่นที่อยู่ของเขา

อยากจะให้ให้คิดถึงใจเขาใจเรา

ปีหนึ่งเนี่ยอาจจะสักประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะ

จากจากสถานที่ต่างๆ อย่างเช่นในวันนี้
นะคะ แล้วก็หลังจากนี้ประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย

ร่วมกิจกรรมก็สามารถทำได้นะคะ
หมอเราอะทำงานให้เต็มที่อยู่แล้วฟรีอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าเรื่องค่าอุปกรณ์หรือว่าค่ายาต่างๆเนี่ย
เราก็ยังต้องการที่จะแบบให้มีคนมาสนับสนุนอยู่อะค่ะ

คงต้องบอกว่าหนทางการทำบุญที่แท้จริงนั้น
คือการไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน
หากอยากได้บุญแต่กลับเป็นบาป
อาจจะไม่ใช่ทางที่ถูกต้องนะครับ

คิดจะปล่อยปลาปล่อยเต่า ปล่อยตะภาพ

ว่าเขาสามารถอยู่รอดไหม
เมตตาเขาเพิ่มอีกนิดนะครับ
เมตตาธรรมค้ำจุนโลก

ทำให้เราได้เห็นถึงวิถีชีวิตของเต่าจริงๆนะครับ
ก็มักจะมีพ่อค้าแม่ค้านะฮะ

แล้วก็ทำบุญปล่อยเต่ากันแบบนั้น
คุณรู้ไหมฮะว่าถ้าเราปล่อยเขาไปเนี่ยในสภาพแวดล้อมที่ผิด เท่ากับเราเนี่ย อืม
ฆ่าเขาทางอ้อมหรือเปล่า นะฮะ
เอาละครับคุณผู้ชมท่านใดนะฮะที่อยากให้เราพาไปทำบุญไหว้พระที่ไหน
นะครับหรือว่ามีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่อะไร
มีของดีทีเด็ดเจ๋งแบบไหนส่งมามูกับเราได้

วันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเวลาสามทุ่ม
สี่สิบห้าใน มูเตรูไม่เข้าใครออกใครคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีฮะ มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับ